เอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยจริงแล้วเนี่ย
ลูกแฝดก็มีให้เห็นกันอยู่เนาะเด็กแฝด

ลิงแฝดสามหายากกว่าอีก

แต่มีค่ะไปดูกันหน่อยสิ

มีลูกลิงคลอดออกมาค่ะแฝดสามค่ะ
คุณหมอเตยกำลังทำความสะอาดล้างเนื้อล้างตัวให้ลูกลิงอยู่นะคะ
แม่ลิงชิ่งไปแล้วด้วยค่ะอาจจะตกใจที่เห็นลูกตัวเองมีสามตัว

แปดสามเลยนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวเลยค่ะ
พี่หนูรับเอาผ้าห่อน้องตัวที่หนึ่งนะคะ
ต่อไปก็ตัวที่สอง นี่

เนี่ยคุณตัวเท่าฝ่ามือแต่เป็นแฝดสามนะ
เขาตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เจนนุ่นโบ เอ้คุณคุณนะ ซุปเปอร์วาเลนไทน์ก็มา

นี่ค่ะสัตวแพทย์หญิงจุธามาสุพนามหรือคุณหมอเตยนะคะ
กำลังอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวให้เจ้าลูกลิงแฝดสามอยู่
คือก่อนหน้านี้ชาวบ้านไปช่วยเจ้าลูกลิงแรกเกิดสามตัวนี้
ได้ยินมันส่งเสียงร้องแล้วก็ห้อยตรงเตงอยู่ที่กันศาสตร์หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ
แต่ว่าไม่เห็นแม่ลิงเลยคิดว่าแม่ลิงเนี่ยอาจจะหนีไป
เพราะว่าคือปกติเนี่ยเวลาลิงออกลูกเนี่ยนะแฝดสามเนี่ยคือมันยากมากนะเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้น
แล้วเวลาจะออกลูกแฝดสามเนี่ยคือมันจะเจ็บมากอะแม่ลิงคิดว่าแม่ลิงมันคงร้องเสียงดังตอนตกลูกนะคะ

นมดูแลอย่างใกล้ชิดคือลิงบางตัวก็มีบาดแผลด้วยตกกันสาดบ้างล่ะโดนลากโดนถูที่ก้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หมอเตยบอกว่าลูกลิงทั้งหมดเป็นตัวเมีย แต่ละตัวน้ำหนักแค่ สองร้อย กรัมนิดๆเท่านั้นเอง ปกติลูกลิงเกิดมาเนี่ยมันจะน้ำหนักประมาณ
สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยกรัมนะคะแต่ก็ถือว่าเจ้าสามตัวเนี้ยมันแข็งแรงดี
เตยบอกทำงานเป็นสัตวแพทย์มายี่สิบกว่าปีไม่เคยเจอเลยนะ
นี่ครั้งแรกที่เจอเจ้าลิงแฝดสามแล้วหมอเตยบอกอุ้ยเมื่อคืนฝันพอดีเลย
เห็นเด็กผู้หญิงน่ารักคนหนึ่งขี่จักรยานมาหมอเตยก็เลยบอกว่าแม่ขอได้ไหม
ไปบอกแม่แม่น้องในฝันบอกขอขอเด็กผู้หญิงคนนี้ได้ไหม
แล้วพอเนี่ยวันนี้มาเนี่ยมีชาวบ้านเอาลูกลิงสามตัวมาให้ดูแล
เตยบอกว่าแม่น่าดีใจจังตั้งชื่อเจนนุ่นโบสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์ไปเลยละกันนะจ๊ะ
เออพูดถึงลิงแล้วเนี่ยที่ลบบุรีตอนนี้อากาศโอ้โหคุณ
ทะลุสี่สิบองศาไปแล้วอะค่ะร้อนมากลิงแต่ละตัวนี่
ตอนนี้นะไม่แบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายกันแล้วนะไม่ว่าจะเป็นสายจากฝั่งพระปรามสามยอดหรือว่าสายสารพระการนะคะ
ขอลงเล่นน้ำด้วยกันก่อนคือเขาจะมีบ่อที่จัดเอาไว้ให้ลิงมาเล่นน้ำคลายร้อนอะ
ลักษณะเป็นบ่อสงบศึกเนาะ เป็นบ่อสงบศึกคือตอนนี้พักก่อนเพราะว่าแดดร้อนขนาดนี้ไม่มีแรงจะตีกัน
ค่ะ เออก็เลยลงมาเล่นน้ำกันเนี่ยค่ะคลายร้อนกันชาวบ้านเขาก็ฝากบอกเหมือนกันนะว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ที่ที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยดูแลหน่อยมาช่วยเติมน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆเติมน้ำสะอาดลงอ่างที่จัดเอาไว้มีสามแห่งเนี่ย
ลิงจะได้มีน้ำกินแล้วก็ได้ลงเล่นน้ำเผื่อว่าจะได้คลายร้อนเห็บหมัดที่เกาะตามตัวก็จะได้เบาบาง
คือถ้ามันร้อนมากมันจะหงุดหงิดพอมันหงุดหงิดปุ๊บมันอลวาดไง
เดี๋ยวก็ตีกันอีก เออคือพอหงุดหงิดปุ๊บคืออะไรก็ขวางหูขวางตาขวางเล็บขวางฟันไปหมดอะ
เออเขาก็เลยบอกว่าอะฝากมูลนิธิสารพระการด้วยละกันเนาะ
แล้วก็ถ้าเผื่อนักท่องเที่ยวจะเดินทางมาท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้
ใครมีผักผลไม้นมเปรี้ยวน้ำหวานเย็นอาหารที่ลิงชอบเนี่ย
ไม่ได้บอกว่าให้ให้นะเอามาบริจาคให้เขาจะได้มีจุดเอาไว้จัดให้อะไรแบบนี้

เดี๋ยวมันวิ่งขวนวิ่งจิกกันอีกนะคะ

เป็นลักษณะของหวานเย็นเนอะ คือเขาบอกว่าช่วงนี้พอช่วงโควิด สิบเก้า อะนักท่องเที่ยวเขาก็เดินทางออกต่างจังหวัดกันน้อยลง
ลิงมันก็ไม่ค่อยมีอาหารกินมันก็ขาดแคลนอาหารนะคะ

ช่วยเขาหน่อยแล้วกันเขาจะได้ไม่ต้องมีศึกมีสงครามกันเนี่ยนะคะ